คุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับณเวลานี้ครับคุณผู้ชมครับ
ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับมวลชนเหล่าคณะรัศดรหก
ยังคงรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณนี้นะครับและยังไม่มีท่าทีจาก
คนที่มาปราศัยว่าจะมีการยุติการชุมนุมในเวลาเท่าไหร่นะครับ
ภาพรวมของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของผม
ก็คือมวลชนคณะราษฎรนะครับที่ได้มารวมตัวกัน
ยังบริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแห่งนี้นะครับ
ซึ่งมวลชนที่มาในวันนี้เดิมทีนะครับได้ทำการชุมนุมกันเพียงบริเวณลานหน้าห้างเท่านั้นนะครับ
แต่ด้วยความที่มีมวลชนเนี่ยครับเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง
จนพื้นที่ลานหน้าห้างชุมนุมเนี่ยครับไม่สามารถรองรับคนได้
จึงทำให้มวลชนเนี่ยครับต้องเคลื่อนตัวออกมาจากบริเวณลานหน้าห้าง
ออกมายังถนนปิ่นเก้ามุ่งหน้าตลิ่งชันนะครับ โดยได้มีการเปิดให้รถเนี่ยครับ
วิ่งได้เพียงเลนเดียวเท่านั้นนะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
มีหากมีรถ พยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนะครับ
จะนำผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ มวลชนแล้วก็กาดอาสาเนี่ยครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอบางยี่ขันก็จะขอความร่วมมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
ขอเปิด เลนถนนเพิ่มอีกเลนหนึ่งซึ่งกลุ่มมวลชนผู้ชุมนุมเนี่ยครับ
ก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี
โดยการเปิดถนนเพิ่มให้อีกหนึ่งเลนแล้วให้ รถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนะครับ
สามารถเคลื่อนตัวพาผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลได้ครับ
แต่ว่านะตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ อ่าจะเห็นว่ามวลชนที่ที่ยืนอยู่นะครับ
อันนี้คือการอาสาที่จะเป็นคนดูแลความปลอดภัย
แล้วก็จะเป็นคนที่จะบอกมวลชนที่นั่งอยู่ด้านในว่า
ให้หลบให้แบ่งเลนให้รถ ฉุกเฉินหรือว่ารถพยาบาลเนี่ย
สามารถเคลื่อนตัวออกไปได้นะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจาก มวลชนที่อยู่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับ
ก็ยังมีมวลชนที่ฟังปลาใสอยู่ด้านบนสะพานลอย
ทั้งสองสะพานลอยที่อยู่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ส่วนบริเวณเวทีด้านล่างนะครับก็จะมีมวลชนเนี่ยครับ
สลับกันขึ้นมาปลาใส และได้มีการปลาใส ตามข้อเรียกร้องเดิม
ทั้งสามข้อที่ได้มีการพูดไว้ก่อนหน้านี้
นั่นก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ให้มีการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ที่มาจากประชาชนและปฏิรูปสถาบัน
จากสามข้อนี้นะครับมวลชนที่ขึ้นปลาใส
ก็ได้มีการเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับ
ปล่อยตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้นะครับ
รวมถึงได้พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมในประเทศไทย
และก็เรื่องเศรษฐกิจภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับแกนนำขอขออภัยครับ
มวลชนที่ขึ้นปลาใสนะครับ ยังไม่ได้มีการสรุป
ว่าจะมีการยุติการชุมนุมในเวลากี่โมงนะครับ
ซึ่งตอนนี้เหล่ามวลชนก็ได้ทำการ ขึ้นมาสลับพูดปราศัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดบริเวณ
แม้ว่า ลานแห่งนี้นะครับจะเต็มไปด้วยมวลชนที่มาร่วมชุมนุม
ณเวลานี้ก็ยังมีมวลชนบางส่วนที่ทยอยเข้ามาร่วมชุมนุมกันอย่างเรื่อยๆนะครับ
เพราะอย่างที่ผมบอกครับจุดนี้ยังไม่มีการสรุปว่าจะมีการยุติชุมนุมในเวลาเท่าไหร่นะครับ
นี่ครับ นอกจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะครับ
ก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านถนนปิ่นเกล้าเนี่ยครับ
ก็ได้มีการแสดงสัญลักษณ์บีบแตรให้กำลังใจมวลชน ที่ร่วมชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณนี้ด้วยนะครับ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับ มวลชนนะครับอยู่บริเวณเต็มลานหน้าห้าง
และล้นไปจนถึงบริเวณด้านข้างด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ
นี่ครับภาพด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือกาดอาสาที่จะคอยโบกรถ
คอย ดูแลความปลอดภัยของมวลชนที่อยู่ด้านในนะครับ
ในส่วนมวลชนที่ได้มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ ก็มีทุกเพศทุกวัยนะครับ
ตั้งแต่ นักเรียนมัธยมนักศึกษาประชาชนทุกอาชีพนะครับ
ที่ได้เข้ามาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ
เนี่ยครับณตอนนี้นะครับมวลชนได้มีการตะโกนบอกเรียกร้องนะครับ
ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการปล่อยตัว อ่า
ผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศบรรยากาศสดบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้านะครับ
จะเห็นว่าคนเนี่ยครับ ล้นไปจนถึงลานหน้าห้างออกมาถนนสามเลนเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ
อ่ามวลชนที่ขึ้นปลาใสยังไม่ได้มียังไม่ได้บอกนะครับว่า อ่า
จุดชุมนุมจุดนี้นะครับจะมีการยุติในเวลากี่โมงนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงเวลาขนาดนี้นะครับ
ก็ยังมีมวลชนนะครับทยอยมาเพิ่มเติมเพื่อเข้ามาร่วมชุมนุมมาฟังกัน
มาฟังปราศัยกันอย่างต่อเนื่องครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ
นะคะมวลชนยังทยอยไปต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู